มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาภาวะน้องหมา
เป็นหมาพิษบูออกมาอารวาส

โอ้โหมันยังยืนกลางอยู่กลางถนนเลย
นี่คือรูปประพันธ์สันธาร

เขาทำไมสร้างผลงานอลังการ

ไปสองรายรายผู้หญิงคู่ด้วย

โอ้โหเข้าเข้าเนื้อเลยฮะอีกรายหนึ่ง

ไม่สนใจเลยขนาดตะโกน
โหกเวกโวยวายและร้องขอความเห็นใจ
จากในบ้านไม่มีใครออกมา

อย่างนี้ปล่อยหมากัดคนนะมันมีความผิด
กฎหมายก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทางการสุดท้ายเจ้าหน้าที่มา
และคนที่มาเองเนี่ยประหลัดมาเองเลยฮะ
ประหลัดอบตมาตรวจสอบประหลัดบรสี
เขาชัยสงฆ์ประหลัดอบตหนองคูที่อำเภอลำปลายมาตร
พอมาถึงเห็นหมาที่ตามคำล่ำลือเนี่ย
มันต้องโหดมันต้องดุแน่แต่พอมาถึง

ขี้อ้อนไม่ดุร้ายแต่สรีระร่างกาย

คนที่อาจจะไม่ทราบเป็นเราเราก็บางทีก็ไม่รู้เหมือนกัน

คนไม่ทราบก็เลยคิดว่าไอ้เจ้านี้มันเป็นหมาพิษบูจอมโหด
แต่พี่โชคอยู่ไหนอะแล้วเจ้าของยังไม่ไปรับผิดชอบเลยเหรอ
โทรไปหาพี่โชคแล้วพี่โชคก็ยอมรับว่า
เหตุการณ์นี้ถ้าเป็นจริงนะพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วหมาหลุดได้ไงอ๋อประตูมันพัง
ประตูรั้วที่บ้านพังไอ้เจ้าคู่นี้
มันเลยออกมาพอมันเห็นใครเนี่ยมันก็เลยกัดใส่เข้า
แต่จริงแล้วคู่นี้มันน่ารักพี่โชคบอกอย่างนี้เหรอ
แน่นอนเจ้าของหมามักจะมองหมาตัวเองว่าน่ารัก
ไม่กัดใครแต่พอมันเจอคนอื่นคนไกล
มันไล่กัดเข้าไปทั่วเจ้าของเองก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
แต่เพื่อความสบายใจของคนในพื้นที่
จากในพื้นที่ของลำปลายมาสบุรีรำ
เพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะพามันไปที่ยะโส
ไปกินลาบยะโสหน่อยไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดยะโสธร
เพื่อความสบายอกสบายใจกับคนในพื้นที่นะฮะ
สรุปแล้วตกลงไม่ใช่พิษบูแต่เป็นเฟรนช์บูด็อกนะฮะ